เรื่องของสามีภรรยาฮะ ผัวเมียทะเลาะกัน
ก็ชอบกินเหล้าพอทะเลาะกันอย่างนี้
คือเมาทีไรก็จะมีปากเสียงกับเมีย
แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นไงทำร้ายร่างกาย
รอบนี้เอาอีกแล้วแต่เดี๋ยวคงฟังแล้วงงเอ๊ะไหนบอกเมีย

แล้วก็เครื่องไปเลยค่ะปรากฏปัก
เขาโดนแบบแม่นเหลือเกินเนอะแต่ว่าจริง

เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็รับแจ้งเหตุกู้ภัย
ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือตัวฝ่ายสามีคนนี้เนี่ย
ปฐมพยาบาลให้นายจรุลค่ะอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นคนเจ็บถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีด
อยู่ที่ซอยด่านสำรงซอยสี่ที่ถนนศรีนครินทร์นะคะ
อำเภอเมืองสมุทรปราการตรงบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยเป็น
เป็นแคมป์พักคนงานอยู่ท้ายซอยโดยตัวนายจรุนเนี่ยนะคะ
ฝ่ายสามีมีบาดแผลถูกมีดนี่แหละค่ะ
ปักเข้าตรงบริเวณลำคอใต้หูด้านซ้าย
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลให้แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ
เอาจริงเมียยืนเคียงข้างไม่ห่างนะคุณ
อ่าสอบถามกันหน่อยคุณเกวลีอายุยี่สิบสามปี
ภรรยาบอกโอ้ตอนเกิดเหตุคือสามีหนูเขาเมาพี่
เมาเสร็จก็ชอบมีปากเสียงกับหนูแล้วก็ทำร้ายร่างกายหนูด้วย
ใช่แล้วตอนจังหวะนั้นนะสามีกระชากเสื้อของเธอเนี่ยนะฮะ
ดึงดึงเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ดึงไว้ตลอดเวลาแล้วกะจะชกหน้าเธอ
ใช่แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะเธอบอกว่าหูเธอเนี่ยแทบจะต้องวิ่งหนีเข้าป่า
แล้วจังหวะเห็นว่าตัวผัวเหมือนไปหยิบอาวุธอะไรบางอย่าง
ใต้หมอนบนที่นอนกลัวไม่ปลอดภัยอ้าวฉันถือมีดอยู่ในมือใน
ก็เลยเครื่องไปเลยค่ะปรากฏเครื่องไปแล้วไปโดนตรงบริเวณที่บอก
ตรงใต้หูซ้ายบริเวณลำคอของสามีค่ะ เธอบอกไม่ได้ตั้งใจนะ
เธอแบบว่าสะบัดไปเลยเธอก็วิ่งหนีไปด้วยสะบัดมีดไปด้วยเนี่ย
แล้วนี่ยังเถียงกันอยู่นิดนึงนะ ไม่ได้ตั้งใจจะให้โดนนะ
แต่เนี่ยก็ยังเป็นห่วงแหละก็มายืนเคียงข้างกันอยู่แบบนี้

โอ้อะไม่รู้ทะเลาะกันแบบนี้มากี่ครั้งแต่ตอนนี้วันนี้คือเลือดตกยางออกแล้วอะ
ตำรวจสพสำรงเหนือเนี่ยก็ต้องสอบปากคำนะคะ
ทั้งสามีภรรยาเนี่ยนะอย่างละเอียดดำเนินการตามกฎหมาย
ไม่รู้จะอยู่กันอย่างไรต่อไป จากนี้ไปจะยังไงดีฮะ
แต่เราอย่ายุ่งนะเราอย่ายุ่งเรื่องของผัวเมียเราต้องไม่ยุ่งค่ะคุณบุ๊
แต่บาดเจ็บแบบนี้กู้ภัยต้องยุ่งฮะตำรวจก็ต้องยุ่งนะฮะ